เขาบอกว่าเวทีนี้คือเวทีใหญ่ของสุพรรณบุรี

สุพรรณบุรีสุพรรณบุรี
นี่คุณนี่ผู้ชายนะ

เวทีนี้ชื่อว่าธิดาสารตายายจำแรง สองพัน
เขาประกวดทั้งแต่งหญิงและแต่งชาย
คนนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครอง

มันคือการแข่งขันที่ต้องให้ผู้ชายแต่งทั้งรอบหญิงและรอบชายแข่งกัน
เริ่มจากรอบแต่งหญิงก่อน คือคนเยอะมากเป็นร้อยกว่าคน
เคียนก็เข้ารอบไป สามสิบ คนแรก แล้วก็เข้ารอบไปอีก สิบ คนสุดท้าย
ความจริงก่อนขึ้นมาเนี่ยมันแต่งชายเรียบร้อยแล้วนะ

ผมคือยุ่งเพราะแกะไปแล้ว อินดู นางตอบดีมากนะ ก็ได้คว้ารองหนึ่งไปจ้า
จากนั้นก็รีบไปแปลงร่างมาประกวดรอบผู้ชาย ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่านางตัวเล็ก
แต่เอ้า ดันเข้าสู่ top สิบ ซะงั้น มันเลิศนะ แต่งชายก็หล่อแต่งหญิงก็สวย
เลิศแม้แต่งชายก็หล่อแต่งหญิงก็สวย

หมายถึงว่าเวทีนี้เนี่ยใครจะเข้าประกวดต้องลงทั้งรอบผู้หญิงและรอบผู้ชาย
ถูกต้องค่ะเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ให้ทั้งสาวประเภทสองและชายแท้ประกวดได้
คือคุณต้องประกวดทั้งสองฝั่งคือผู้หญิงและผู้ชาย
แต่คุณจะเป็นชายแท้หรือจะเป็นสาวสองก็ได้

แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ แฟนส่งเข้าประกวดแฟนที่เป็นผู้หญิง
แฟนสาวส่งเข้าประกวด คุณแจนส่งแฟนเข้าประกวดเวทีนี้เวทีแรกในชีวิต
โอ้โหหลายคนบอกละมุนอะไรขนาดนี้
แล้วเขาชายแท้ใช่ไหม เขาชายแท้สิเขามีแฟนเป็นผู้หญิง

เขาหน้าหวานไงทุกคนก็พูดแบบนี้ค่ะคลิปนี้เลย

คุณรอบผู้หญิงเนี่ยจะดูท่าหยิบคำถามเขายังมีสีมือเลยเห็นไหม
เดี๋ยวพอเขาถามเสร็จต้องลองฟังเสียงตอนเขาตอบคำถามหน่อยนะ

อันนี้อันนี้เขากำลัง ถามอยู่มีการ ประกวดเพศทางเลือกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
และคุณคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด

สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ๆ นะคะ ไม่ว่า
เสียงก็ดูเล็กนะ

ทำในสิ่งที่เราควรจะทำได้ และ ให้ เออยากเนาะ

ฟังก็รู้เลยว่าสาวสองแน่นอนถ้าเป็นเสียงพี่อุ๋ยอะ
แต่อันนี้คือคือนอกจากความหน้าหวานของเขาหุ่นนะ

ทำผมมาเสียงอีกนะ

ซึ่งในรอบของของผู้หญิงเนี่ยเขาได้รองอันดับหนึ่ง
รองอันดับหนึ่งคือจากรอบร้อยทะลุเข้าไปสามสิบ
จาก สามสิบ ทะลุเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายแล้วได้ รองอันดับหนึ่งมาครองคุณคิดอย่างไร

นี่ค่ะโอ้โหคลิปนี้อยู่ในเฟซบุ๊คของคุณแจนนะคะ

แถมเสียงก็ยังแบบคล้ายผู้หญิงอีก

สุดท้ายแล้วคุณแจเลยต้องอัดคลิปนี้มาบอกว่า

เอาให้ชัดไปเลย ลองฟังลองฟัง จากที่เราได้ส่งแฟนเราประกวดวันแมนเนาะ
หลายคนก็อืมมันก็มีหลายคนมากก็แบบตั้งข้อสงสัยว่า เป็นผู้ชายจริงเหรอ กระเทยกระเทยกระเทยอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่า อย่าพยายามไปยัดเยียดอะไรให้เขา เขาจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของเขา
แล้วก็บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเจอตัวเองแล้ว เดี๋ยวก็เจอตัวเองแหละ
ยอมรับมาเถอะว่าเป็นมึงปัจจุบันเขาเป็นผัวกู
ชัดไหมคะ นี่คุณแจนใช่ไหมคุณแจนที่เป็นแฟนใช่ไหม
แต่ผม เห็นหน้าคุณแจนชัดๆแล้วผมรู้สึกยังไงรู้ไหมผมรู้สึกว่าดู เขาแมนอะ คือจะ บอกว่า อย่า พยายามไปยัดเยียดอะไรให้เขา เขาจะ
ดูเป็นแบบคนลุยแมนใช่ไหม
แต่หน้าแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยดูหวาน หวาน

เอารางวัลเกียรติยศมาให้ครอบครัว

เพราะว่าปกติก็ทำคอนเทนต์ร่วมกันอยู่แล้ว
คือเราส่งคุณจ๋าไปคุยทั้งกับคุณเคี้ยน

ใช่คือหลายคนก็ถามว่าคุณแจนบังคับแฟนหรือเปล่า
คุณแจนบอกไม่ได้บังคับคุณแจนใช้คำนี้
ก็พอมันมีการประกวดนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็เลยถามเคี้ยนดูว่า

แฟนก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยใช้คำนี้
เคียนไม่ได้ขับขืนอะไรเลยเพราะปกติทำไมรู้ไหมคะ

สองคนนี้เขาทำคอนเทนต์กันอยู่แล้วในติ๊กต๊อก

คอนเทนต์แฟชั่นคือคุณเคี้ยนจะแต่งหญิง

ให้มันดูมีอะไรเป็นกิมมิกไงนึกออกไหม

อันนี้นี่คือคุณเคี้ยนเออทำคอนเทนต์
คุณเคี้ยนแต่งหญิง

เออเขาเล่นสนุกกัน

อันนี้ อันนี้คุณคิเอ๊ะ

นี่น่าจะคุณแจน ใช่ไหม

เออสลับกันมันจะได้ดูมีอะไรขึ้นมาไง

พอประกวดไปแล้วยิ่งมาเห็นหน้าคุณคิดแบบนี้
หลายคนก็บอกว่าเป็นธอมหรือเปล่า
คือนอกจากเลยไปเป็นจากเป็นสาวสอง

โอ้ยเป็นผู้ชายอยู่ด้วยกันทุกคืน
เป็นผู้ชายคุณแจนว่างี้ จุดเริ่มต้นคือเป็นเพื่อนของเคียนเขามาชวน มาชวนว่าไปประกวดวันแมนไหมเพราะเห็นเคียนอะมัน
ก็สวยน่าน่าเอ้ยแต่ชายก็หล่อน่าจะโอเคกับเวทีแล้วหนูก็ชอบไงหนูเป็นนางงามอยู่แล้วหนูเป็นสายประกวดตอนนั้นหนูประกวดมิสแกรนด์แล้วก็เอออยากให้แฟนไปลองบ้างสนุกดีค่ะหนูหนูไม่ไม่อยากให้เลือกปฏิบัติว่า
ควรเป็นเพศไหนอะคือความจริงเอาจริงไม่ไปบอกให้หลายคนว่าเป็นผู้ชายแท้บางคนไม่เชื่อก็เออไม่ไม่อยากเปลี่ยนทัศนคติเขาแล้วก็เป็นอะไรก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูว่าเรื่องเพศไม่สำคัญ
คุณเคียนก็บอกว่าตอนที่แจนถามว่าเธอลองไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ปฏิเสธด้วยเพราะปกติอย่างที่บอกก็ทำคอนเทนต์อย่างนี้กันอยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถามเอาจริง
ลงขึ้นเวทีจริงๆอะมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะถือว่าเป็นเวทีครั้งแรกนี่ถึงขั้นต้องโชว์บัตรประชาชนให้ดูว่าผมเป็นนายครับ นึกออกไหมเออเขาบอกว่าคือมันก็เป็นเวทีแรกแล้วเป็นของจริงก็เคย
ตอนตอบคำถามก็มีเขินๆว่าแต่เขาก็ถามกันว่าแล้วถ้ามีประกวดแบบนี้อีกอะลงอีกไหม ลง ลงไหม คำว่า one man ผมก็อยากจะทำให้เขาดูเลยว่าเนี่ยเป็นผู้ชายจริง เป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงจริง ให้เขาเชื่อเลยว่า
One woman นี่ผู้ชายจริงและนี่ก็ผู้หญิงจริงแต่มาอยู่ในร่าง
เดียวกันในคนเดียวที่ประกวดนะตอนนั้น ที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ใช่ครับผมผมผมเป็นยอดมนุษย์ นี่เขาก็เสียงผู้ชายนะพี่อุ๋ย เออ นี่วันนี้เขาลองแนะนำตัวให้ทีมข่าวเราฟังด้วยนะ อันนี้พูดปกติธรรมดา
พอักขราสา ครับไป พี่อุ๋ยเสียงคือแบบ

ต้องร้อง เพลงเพราะได้เลย ถ้าสามารถเปลี่ยนพิชได้ ขนาดเนี้ยจิ รทีพ อักข ราสา

ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เสียงสองถ้าเสียงสองจะเป็นแบบนี้ค่ะ

อันนี้คือเสียงคือเขาสามารถแบบดัดให้เสียงเขาเหมือนผู้หญิงได้อะ

เออเขาเท่คือผู้ชายที่จะสามารถแต่งหญิงแล้วสวยได้ต้องเป็นคนที่หน้าหล่อ

เออจริงแล้วหน้าเขาละมุนไง
คือส่วนใหญ่ผู้ชายโครงน่าจะชัดใช่ไหมคะ

คุณแจนก็สวยคุณแจนเป็นสวยแบบ เท่ๆ fierce fierce เออใช่ มิสแกรน
และนี่เขาสาธิตการยิ้ม ให้ดูด้วยว่าอ้อมันต้องมีหลัก การยิ้มแบบ นางงาม สวัสดีค่ะเคียงค่ะจิ ร
ใช่ เออ ไหน

แต่สุดท้ายก็ต้องยืนยันด้วยบัตรประชาชนนี่แหละค่ะว่า

อุ๋ยนี่คุณผู้ชมคาดหวังแล้วนะคะ
พี่อุ๋ยบอกเลยว่าพี่อุ๋ยต้องไปฝึกนะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าปีหน้าเนี่ย

แน่พูดแล้วนะคุณผู้ชมเป็นพยาน
ตามไปดูตามไปเชียร์เขา
นี่คุณผู้ชมบอกเสียงหวานกว่าฉันอีกตายแล้ว
คุณผู้ชมเป็นผู้หญิงนะเสียงหวานกว่าดิฉันอีก